ที่งานดีดีนะคะ
เป็นบุญวาสนาของสาวในวงการบันเทิง
ที่ไม่ใช่เราไม่ใช่แจ๊กกะลีนค่ะไม่พูดพา

ต้องบอกว่าอื้อหล่อจัง
เขาดูแลตัวเองดีมากนะ
คุณผู้ชมคะเห็นภาพแล้วต้องขอมอบมงนะคะ
แต้มบุญระมิดาให้สาวนุ่นระมิดา

คุณสามีนะคะพี่หลุยสก๊อตเนี่ยโอ้โหตั้งใจ

ปั้นหุ่นวงแค้นกล้ามเป็นมัด

เขาอุตส่าห์พยายามมาปั้นเป็นความภาคภูมิใจในวัยสี่สิบกว่าของหลุยเลยนะคะ
แล้วคู่นี้ต้องบอกว่ายิ่งคบยิ่งแบบความหวานเนี่ยไม่แผ่วเลยนะคะ
วันที่นุ่นมาบวงสวงละครเรื่องพรมลิขิตเนี่ยค่ะ
คุณหลุยสามีก็มาเฝ้าไม่ห่างค่ะ
ถ่ายรูปคุณภรรยาตอนกำลังสัมภาษณ์สื่อด้วยนี่นี่เนี่ยตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ไม่ให้เรียกว่าแต้มบุญพระมิดายังไงไหวล่ะค่ะ
ว่าแต่นุ่นนะคะนุ่นเองก็ภูมิใจกับหุ่นล่ำของสามี

เอาเป็นว่าไปฟังเลยดีกว่าว่าหล่อจังขนาดไหนนะคะ
เวลาเรารูปอะไรอย่างนี้เหรอ?
ชอบแหละข้างหน้า เออ
มันรู้สึกตึงเออ
แบบมันเริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้อะเนาะมันปีกมันกว้างขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วแบบอู้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรียวอย่างนี้

มันก็ดี โอ้ย
ตายแล้วแต้มบุญระมิดาของจริงนะคะ
ดูจากหน้าก็รู้ว่ามีความสุขสักแค่ไหน
ใช่แล้วอธิบายหมดเวลารูปซิกแพคสามีนะ
พูดภาษาชาวบ้านรูปซิกแพคผัวแล้วแบบอืม

ต่อด้วยแฟนหนุ่มอีกคนละกันนะคะ
คุณไผ่พาทิศหวานใจของสาวน้ำตาลพิจักขณา
คนนี้ก็เพิ่งจะก้าวเข้าสู่หลักสี่หมาด
พ่อคุณเอ้ยไม่รู้จะดูม้าหรือว่าดูคน
รสุมค่ะผ่านทุกเลขที่เขาว่าฐานผ่านมาหมดแล้วนะคะเราก็เลยถามเรื่องแต่งงานซะเลยนะคะว่าเอ้า
สาวมีแพลนหรือเปล่านะคะหรือว่าฝ่ายชายมีเกริ่นบ้างหรือเปล่าไหมนะคะ
บอกว่านะได้คุยเรื่องอนาคตเรื่องครอบครัว
ก็มีการพูดคุยกันแบบชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าอีกฝ่ายจะมาเซอร์ไพรส์ขอแต
งานตอนไม่สวยเนี่ยมีเรื่องแน่นอนไปฟังเสียงสาวน้ำตาล
หนูเคยบอกเขาแล้วว่าถ้าจะขอหนูต้องสวย
ถ้าจะขอหนูต้องสวย ต้องบอกก่อนคือถ้าขอตอนไม่สวยต้องขอใหม่

ผู้จัดการคือมองจิกแล้วนะแบบว่า
แม่บอกว่าแม่ขอก่อนลูกขอก่อนช่วงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ไปค่ะ อืม มีลุ้นแล้วนะ
ค่ะคุณหลุยนะคะบอกว่าแสบตา
บอกเลยว่าแซ่บกว่ากับข้าวพี่อันเมืองเลยเยอะ